ถูกจับในคดียาเสพติดนะคะตอนนี้ความคืบหน้าล่าสุดก็คือสารให้ประกันตัวนะคะ
มหาปรยะหรือว่าติ๊งอายุยี่สิบเจ็ดปี
เป็นลูกชายของนางวรกรจติกะวนิษฐ
ภรรยาของนายกรจาติกวนิษฐ์
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังไปขออำนาจศาลอาญากรุงเทพใต้

ข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทที่สองไว้ในครอบครองค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เพราะเช้ามืดของวันที่สามพฤษภาคม
ที่ผ่านมาในพันทิศถูกตำรวจควบคุมตัว
ขณะที่นั่งแท็กซี่ผ่านด่านตรวจค้น
ผู้ต้องหาก็คือมีท่าทางพิรุษ

พอตรวจค้นไปพบของกลางเป็นโคเคน
น้ำหนัก ศูนย์จุดเก้าสอง กรัม หนึ่งถุง
หลอดที่ใช้เป็นอุปกรณ์ในการเสพ

ยังต้องสอบปากคำพยานอีกสี่ปาก

และผลการพิมพ์ลายนิ้วมือผู้ต้องหา
จากกองทะเบียนประวัติสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ขออำนาจศาลฝากขังเอาไว้ก่อน
วันนี้เองญาติของนายพันทิศ
ยื่นคำร้องขอประกันตัวพร้อมหลักทรัพย์นะคะ

หลักทรัพย์ที่จะเอายื่นประกันตัวขอเป็นเงินสด
ล่าสุดศาลมีคำสั่งให้ประกันตัว

โดยจะครบกำหนดฝากค้างครั้งที่สี่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน
ด้านคุณกรจาติกวานิช
ก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว

และให้คำมั่นว่าจะปรับปรุงตัว
แล้วก็ต้องให้โอกาสรวมถึงการช่วยเหลือ
หลังจากนี้จะปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมาย
เมื่อคืนนี้เขาหมายถึงติ๊งนะคะ

และเท่าที่ทราบเขาให้ความร่วมมือกับตำรวจโดยดี
หากสารกรุณาเราคงไปประกันตัวเขาออกมา
และรอฟังคำสั่งสารต่อไป
ในฐานะที่ติ๊งเป็นสมาชิกในครอบครัว

เรียนครั้งนี้น่าจะทำให้โตขึ้น
หวังว่าสังคมจะให้โอกาสในอนาคต
หลังจากกระบวนการทางกฎหมายสิ้นสุดลงแล้ว
หากมีข้อเสนอแนะใดในฐานะพ่อเลี้ยง

ก็พร้อมจะเปิดใจรับฟังด้วยความขอบคุณค่ะ
นี่เป็นคำพูดของนายกรจติกะวานิส